จะบอกว่าช็อกกันทั้งวงการการรถไฟแห่งประเทศไทยเลยค่ะ
เพราะจู่ผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปีเดินทางกลับมาจากปากีสถาน
ตั้งใจจะกลับบ้านไปที่จังหวัดนราธิวาสโดยสารโดยรถไฟ
แล้วปรากฏว่าไปเสียชีวิตเสียชีวิตธรรมดาก็ไม่แปลกหรอกค่ะ
แต่ปรากฏว่าเขาเป็นโรคโควิดสิบเก้าเสียชีวิต
เพราะว่าหลังจากที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจเรื่องของสารคัดหลัง
พบว่าได้รับเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า มาค่ะ
เอาล่ะเขานั่งขบวนรถไฟที่เท่าไหร่โบกี้ที่เท่าไหร่
ไลน์ย้อนหลังของเขาผ่านจุดไหนอย่างไรบ้าง
แล้วใครที่ต้องไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่เพื่อไปกักตัว
เพราะว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายนี้ผู้เสียชีวิตรายนี้บ้าง
ไล่กันทีละประเด็นค่ะคุณผู้ชมขบวนรถไฟที่ผู้เสียชีวิตรายนี้นะคะ
ได้มีการโดยสารก็คือขบวนรถไฟด่วนพิเศษ
เลขที่สามสิบเจ็ดกรุงเทพสุไหงโกลก
เขาโดยสารช่วงวันที่สามสิบถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างทางเลยค่ะวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะ
ไปเสียชีวิตใกล้กับสถานีรถไฟทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
และอย่างที่บอกไปเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ สารคัดหลังไปพบว่าเขาเนี่ย
ติดโรคโควิด สิบเก้า นี่ถือเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อโรคโควิดรายที่ สิบ
ของประจวบคิริขันทีนี้ไปตรวจสอบประวัติเพิ่มเติม
ของผู้เสียชีวิตรายนี้พบว่ามีโรคประจำตัว
เป็นโรคเบาหวานมีประวัติเดินทางกลับมาจากปากีสถานนะคะ
โดยมีการขอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลในปากีสถาน
วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนเดินทางเข้ามาที่สุวรรณภูมิ
ตอนนั้นมีการตรวจคัดกรองแล้วไม่ได้ป่วยเป็นไข้แต่อย่างใดนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการตรวจคัดกรองอีกครั้งหนึ่ง
ที่สถานีรถไฟบางซื่อเพราะผู้ชายคนนี้ไปซื้อตั๋วโดยสาร
ที่รถไฟบางซื่ออันนี้จุดหนึ่งแล้วนะ
ที่ใครไปบริเวณนั้นท่านต้องตรวจสอบด้วยนะคะ
ไปซื้อตัวรถไฟวันที่สามสิบมีนาคม
จะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดนราธิวาส
โดยผู้เสียชีวิตรายนี้นั่งรถไฟโบกี้ที่สี่
เลขที่นั่งยี่สิบแปด ของขบวนรถด่วนพิเศษ
เลขที่ สามสิบเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลก
พอนั่งมาถึงค่ะเขาก็ตอนนั้นเนี่ยไปถึงที่บ้านโป่งราชบุรีนะคะ
เริ่มมีอาการป่วยแล้วก็มาเสียชีวิตคารถ
ตอนที่อยู่ทัพสแก่ที่ประจวบคิริขัน
ตอนนี้ญาติได้นำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
ส่วนผู้โดยสารที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยทั้งสิบเก้าคน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าแจ้งกลับไปที่
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสด้วยนะคะ
รายงานตัวด่วนค่ะเพราะต้องมีการกักตัวนะคะ
ส่วนนายถากูลอินทชมเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเดินรถ
ของการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าตอนนี้
สั่งให้เจ้าหน้าที่ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เสียชีวิต
เพราะว่าโรคโควิดสิบเก้าบนรถไฟ ได้แก่พนักงานรถนอน
พนักงานขายตัวสถานีบางซื่อตำรวจรถไฟ
เข้าสู่กระบวนการกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันแล้วต้องรอผลตรวจด้วย
รวมทั้งสั่งให้รถไฟขบวนดังกล่าวเนี่ยที่ผู้เสียชีวิตโดยสารเนี่ยนะคะ
ต้องมีการไปฉีดพ่นฆ่าเชื้ออบยาฆ่าเชื้อใหม่ทั้งหมด
ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้หลายคนอยากรู้ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
เสียชีวิตได้ยังไงเจ้าหน้าที่บอกว่าระหว่างทางที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย
เริ่มมีอาการป่วยคือมีอาการอาเจียนเจ้าหน้าที่บนรถไฟเนี่ย
ก็ไปตรวจนะไปวัดอุณหภูมิตรวจพบว่าตอนนั้นอุณหภูมิ สามสิบหก องศาเซลเซียส
คือไม่มีไข้พร้อมกับแนะนำบอกว่าหยุดก่อนไหมหยุดการเดินทางก่อนไหม
แต่ว่าผู้ตายเนี่ยยังยืนยันว่าจะเดินทางต่อจนกระทั่งไปเสียชีวิตที่ทัพสแก่
ประจวบคิริขันนะคะ